เพื่อนบ้านนี่มักจะมีปัญหากันนะคะ

แต่ว่าเรื่องหลักแล้วก็เป็นเรื่องเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลา

ที่จอดรถอย่ามาจอดรถหน้าบ้านฉันนะ

แบ่งแยกเป็นเรื่องของความสกระปรกและเสียงดัง

ส่วนบ้านที่เลี้ยงก็บอกแหมสัตว์นะนะ

หรือว่าเรื่องถ่ายมูลขับถ่าย
โดยเฉพาะบางบ้านที่เป็นแบบว่าทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮม

เอาที่คีบเอาหนังสือพิมพ์อะไร จัดการให้เรียบร้อย จัดการให้เรียบร้อย
บางส่วนก็ยังกองอยู่ที่สนาม

มีวันหนึ่งดึงภาพขึ้นมา
ภาพอะไรน้อยหมู่บ้านมีภาพอะไรอ๋อ

ของใครถามหาด้วยใช่ไหมประมาณนี้
ของใครคะช่วยมาเก็บหน่อย

เอาแล้วจะรู้ได้ไงว่าของตัวไหน โอ้โห

บางครั้งกลายเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายกัน

ให้มาจัดการโดยบอกว่าเป็นสุนัขจรจัด
อ่าเจ้าของเขาก็โกรธสิคะสุนัขเขาไม่ใช่สุนัขจรจัด
จนมีเรื่องทะเลาะกันบานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
มีคลิปด้วยถือมงถือไม้ไล่ตีกันเลยนะฮะดูฮะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิป ส่วนหนึ่งของคลิป ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
นี่ก็อีกส่วนหนึ่งแหละฮะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องซ้อนกันอยู่กับคุณ
มีทั้งคลิปจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เป็นคลิปที่เขาถ่ายกันเอง
ส่วนน้องสุนัขมองตาปริบออกมานอกบ้าน
ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเป็นที่มาของปัญหานะคะ
เห็นเรื่องราวออกมาแบบนี้ก็เลยลงพื้นที่
ไปสอบถามเรื่องดังกล่าวจากนางริน
นางรินนี่เป็นนามสมมุตินะคะเป็นเจ้าของบ้านที่เลี้ยงสุนัข
เปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตมาที่บ้าน
แล้วก็มาบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งให้มาจับสุนัขจรจัดที่บ้านของตัวเอง
ตัวเจ้าของบ้านก็ตกใจสุนัขจรจัดที่ไหนไม่มี

ก็เลยอุ้มสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้ออกมาให้เจ้าหน้าที่ดู
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่สุนัขจรจัดนี่มันสุนัขของฉัน
เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแบบนี้พอมาสอบถามด้วยข้อมูลแบบนี้
ก็เลยเดินทางกลับสิคะเพราะว่าสำรวจแล้วไม่มีสุนัขจรจัด
พอเจ้าหน้าที่เดินทางกลับเท่านั้นแหละ
คนในบ้านที่เลี้ยงสุนัขก็แกล้งพูดกันดังภายในบ้านตัวเอง

นี่มีคนมาแจ้งเนี่ยให้เจ้าหน้าที่มาจับหมาเนี่ย

ก็ทำทีทำท่าว่าคุยทำนองแบบนี้

ครวะแจ้งคือเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะแล้วก็พูดคุยกันพูดคุยเสียงดัง
จนกระทั่งข้างบ้านซึ่งเป็นคนแจ้งได้ยิน

ก็ไม่พอใจเหมือนกันนะคะก็ออกมายอมรับ
ดิฉันผมนี่แหละฉันนี่แหละฉันนี่แหละฉันนี่แหละ

โดยบอกว่าที่ผ่านมามันมีปัญหา
เขาหนวกหูเขาก็เลยตัดสินใจแจ้งไป
ทีนี้นางรินเจ้าของสุนัขแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน

เรื่องของสุนัขก็มีรวมทั้งเรื่องอื่นก็มี

ก็บอกว่าคือด่าด่ายาบออกมา
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปอะ
เขาเห็นลูกสาวถ่ายเขาก็ตบลูกสาวเราทีหนึ่ง
คือแบบเขาไวมากแม่เขาตัวสูงใหญ่เขาหกสิบกว่าก็จริงแต่เขาไวกว่าเราเยอะเลย
เขาก็ลุมหน้าเราเลยเนอะทำอะไรไม่ถูกกับลูกเลย
เราก็เลยคือผมแม่เขาหัวล้านเราก็จับจะงอยผมเขาได้เราก็ดึงเลย
ทีนี้เขาก็ล่วงลงไปเลยล่วงลงไปกับพื้น
แล้วลูกสาวเราก็ถีบเข้าไปทีนึงอันนี้ตรงนี้เราก็รู้ว่าเราผิด
ก็รู้ว่าผิดนะที่ทำร้ายร่างกายกันนะครับอ่านี่คือบ้านกอเมื่อกี้บ้านกอเอาบ้านกอที่มีสุนัขนะ
ส่วนบ้านขอบ้านขอนี้ที่เมื่อกี้ผู้เป็นแม่ถูกจิกผมแล้วก็ล้ม
เป็นคู่กรณีเป็นคู่กรณีกันบ้านขอเขาบอกว่าสาเหตุที่ลงมือทำร้ายเพื่อนบ้านกันนั้น
เพราะทนไม่ได้ที่แม่ของตัวเองเนี่ยมาถูกรุมทำร้ายฟังเสียงบ้านขอหน่อยนะ
คุณแม่ผมเดินกลับมานะครับผมนึกว่าคุณแม่เนี่ย ล้มหรือตกบันได
บอกแม่เป็นอะไร ตกบันไดเหรอ บอกเปล่าเปล่า แม่โดน
คู่กรณี ตบ เราก็วิ่งออกไปครับผม
แล้วก็ตาม ตามคลิปครับ ครับผม ก็คือเรา เราถืออะไรไปด้วยไหม
แล้วมันก็เกิดทะเลาะกันวิวาดกัน
ใช่ค่ะเขามีนอกจากปัญหาเรื่องของสุนัขก่อนหน้านี้
เขาก็มีปัญหากันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ

ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องการแย่งที่จอดรถกันค่ะ

คือเขาอะเป็นเราเป็นกรรมการก่อนสองปี

เขาก็ไม่มีไม่ไม่มีใครเป็นอะไรหรอก
แต่ว่าเขาจอดรถเขามีรถสองคันไง
อีกคันนึงเขาจะจอดมั่วหน้าบ้านคนอื่น
แล้วทุกวันอะ ทุกวันเจ้าของบ้านจะต้องมาเรียกเขาทุกคืนทุกคืนอะ
แบบว่าก็ถอยรถถอยรถเจ้าของบ้านมา
คือบ้านไหนเข้ามาดึกก็จะไปจอดบ้านเขา
เขาจะมาไม่มาไม่รู้เขาก็จะไปจอดอะไรอย่างนี้

เราก็เดินเรื่องให้ในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วแบบคือนิติทำอะไรไม่ได้เลยบอกตรง
แล้วเราเป็นเราเราพอดีเก็บกันด้วยไง
แล้วลูกบ้านก็ชอบแบบคือพูด

แล้วเราก็ไปบอกให้เขาจอดให้เป็นที่เป็นทาง
ให้เป็นมันแล้วคือถ้ารถเกินเนี่ย
เขามีที่นิติเขาจะมีที่สำหรับรถที่บ้านไหนเกิน
ต้องไปหาซื้อที่จอดอยู่ด้านข้างสระสระว่ายน้ำเม

ตั้งแต่เขาไม่อยู่เขาไม่ยอมจ่ายค่าค่าจอดรถ
แล้วทีนี้คือช่วงนั้นเขาก็เริ่มแล้ว

พ่อแม่ออกมาด่าหยาบคล้าย
เราก็เลิกนับถือไปเลย
บ้านกอเขาพูดถึงบ้านขอว่าแบบนี้
ส่วนบ้านขอย้อนแย้งว่ายังไงบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของที่จอดรถนะครับ

บ้านใกล้ๆกันนะครับ

ผมไม่รู้ครับเพราะผมกลับมาก็ประมาณ
และไม่มาเก็บกวาด นะครับผม บ้านผมก็เคยโดนถ่ายมูล เขาไม่เก็บนะครับ
เพราะว่ามันมีปัญหา ไม่กินใจกัน นะครับ ไม่กินใจกันมามานมนานแล้ว
แต่หน้าบ้านคนอื่นเขาเก็บบ้างและไม่เก็บบ้างดูบ้านไหนว่าฉันถูก คุยด้วยฉันเก็บ
บ้านไหนที่ฉัน ไม่ถูกใจ ไม่ถูกต้อง ก็จะไม่เก็บ
อืมครับคุณผู้ชมส่งมาเนี่ยที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมา แต่ก็เก็บขี้หมาทุกวัน ครับเออเป็นอีก
คุณโตบอกว่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็หลายคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วย
เบื้องต้นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาแจ้งความไว้แล้วนะคะ
โดยพบว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานรอผลการตรวจจากแพทย์ยืนยันอาการบาดเจ็บ

และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ